ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลรายการไทยรัฐบิ๊กไฟฟ์ปรีซีซั่นสองพันยี่สิบ
ในวันที่ สามถึงหก กันยายนนี้ล่าสุดนะครับ
ห้า สโมสรชั้นนำประกอบไปด้วยทรูแบงคอกยูเนเต็ด
การท่าเรือ เอฟ ซี เอส ซี จี เมืองทองยูเนเต็ด
บีจีปฐุมยูไนเต็ดแล้วก็ชนบุรีเอฟซี
เข้าร่วมในการประชุมที่ตึกไทยรัฐทีวีนะครับโดยรูปแบบของการแข่งขัน
อุ่นเครื่องนัดพิเศษครั้งนี้จะแข่งขันจบในเก้าสิบนาที
ไม่มีการต่อเวลาพิเศษหรือยิงจุดโทษ
เพื่อหาผู้ชนะโดยให้ทุกสโมสรทดสอบแท็กติกการเล่นให้เต็มที่
ในการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ลงสนามตามความต้องการแบบไม่จำกัด
แต่การเปลี่ยนแต่ละครั้งนั้นจะให้เปลี่ยนชุดละไม่เกินสามคนนะครับ
ก่อนที่ไทยลีกนั้นจะเปิดระดูการแข่งขันกันต่อในเกมที่ห้า
วันพรุ่งนี้แล้วนะครับเตะที่เรโอสเตดียม
กันยายนการท่าเรือเจอกับแบงคอกยูเนเต็ด
กันยายนเมืองทองเจอกับชนบุรีทุกคู่แข่งแบบปิด
เริ่มคิกออฟในเวลาสี่โมงห้านาที
เข้ารายการถ่ายท่อสดทางหน้าจอไทยรัฐ
บ่ายสามห้าสิบนาทีชมสดได้หมดเลยนะครับ
ทั้งทางทีวีนะครับเฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ต
ยูทูปไทยรัฐแล้วก็เว็บไซต์